ที่โคราชนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูการเล่นน้ำสงครานที่คลองส่งน้ำลำพระเพลิงนะครับ
อยู่ที่อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมานี่จุดนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ระยะทางทั้งหมดก็กว่า ห้า กิโลเมตรนะครับที่ถนนเรียบคลองส่งน้ำลำพระเพลิงนะครับ
อยู่ที่ปักทงชัย ตั้งแต่สายจนบ่ายจนเย็นนั่นแหละครับเต็มไปด้วยประชาชนนำรถกระบะใส่ถังน้ำมาเล่นน้ำสงกรานต์กันเยอะแยะไปหมดเลย
มาถึงก็จอดรถนะฮะแล้วก็เล่นน้ำอยู่ที่ริมคลองเด็กผู้ใหญ่ก็ลงไปเล่นน้ำคลายร้อนกันนะครับ
แล้วที่นั่นเขาก็มีการสูบน้ำขึ้นมาทำเป็นน้ำพุด้วยนะฮะทำน้ำพุพุ่งไปกลางถนนมีคนมาเล่นน้ำกันคึกคักมาก
เจ้าหน้าที่ช่วงนี้เขาปล่อยให้เล่นน้ำด้วยการปล่อยน้ำจากเขื่อนลำพระเพลิงลงมานะครับทำให้เป็นน้ำสะอาดเลยน้ำจากเขื่อนนี่แบบ ใสกิ๊กเลยนะครับ
มีน้ำสะอาดเพียงพอต่อความต้องการในการเล่นแน่แล้วก็เป็นการปล่อยน้ำจากเขื่อนก็สามารถเอาไปใช้ให้กับเกษตรกรได้ ในทางอ้อมไปด้วยนะครับ
ส่วนนี้ครับกิจกรรมสำหรับผู้สูงอายุจัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลตูมจังที่จัดพิธีรดน้ำดำหัวขอพรนะครับจัดรำวงย้อนยุค ประกอบกับกลองโทนมีประกวดนางสงกรานต์ผู้สูงอายุด้วย
แต่ที่เป็นสีสันมากที่สุดเลยนะฮะก็คือแข่งขันหัวเราะครับคุณเขียนมาสอน ค่ะ
แข่งหัวเราะมันไม่ง่ายนะแข่งหัวเราะ ใช่เคยเห็นแล้วพอพอเวลามีคนหัวเราะแล้วเราจะหัวเราะตามไปด้วยนะเอาจริง เดี๋ยวลองไปดูนะฮะลองไปดูว่า บรรยากาศใน

หัวเราะตามไปแล้วเมื่อกี้

ก็ต่อยมวยกันกลางคลองส่งน้ำลำพระเพลิงนี่แหละ
นี่ฮะก็สร้างเสียงหัวเราะให้กับกองเชียร์ที่อยู่ด้านข้างครับ

ทุกคู่ มันลื่นด้วยฮะทรงตัวลำบากนะครับ
คลองส่งน้ำลำพระเพลิงก็อยู่ห่างจากตัวเมืองนครราชศรีมาประมาณสามสิบกิโลเมตรนะครับ
ตอนนี้ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนในพื้นที่มาก
ก็เลยทำให้ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นพลอยมีรายได้เสริมไปด้วยในช่วงนี้นะครับ
ขายอาหารขายขนมขายน้ำดื่มขายอุปกรณ์เล่นน้ำสงคราน